มาดูข่าวดีๆกันบ้างแต่ว่าข่าวนี้ชวนคุยครับ

อาจจะไม่เคยหรือบางคนอาจจะเคย
เคยไหมครับที่ในตัวเนี่ย
เหลือเงินที่ไม่พอที่จะซื้อข้าวกินหรือไม่มีตังค์ติดตัวเลย

บางคนเนี่ยต้องเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งห่อมาแบ่งกินสาม

แต่คนคนนี้ที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ย
ทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับ
คือตกงานอยู่ภูเก็ตแล้วตกงาน
ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือโทรศัพท์ไม่รู้รุ่นอะไรด้วย
กับสายชาร์จมือถือ นะฮะ

เดินเอาสิ่งเหล่านี้ จะไปขอแลกข้าวกินฮะ
คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือไม่
หรือหนักกว่านี้แย่กว่านี้

หญิงสาวคนหนึ่งนะครับโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า
ขณะที่เธอยืนขายข้าวมันไก่อยู่นะฮะ
อยู่ในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
มีชายคนนึงเนี่ยเดินมาหาในสภาพเหงื่อเต็มตัวเลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะมาถามหาร้านโทรศัพท์มือถือ
คือจะเอามือถือมาขายเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับสภาพคือหน้ากากอนามัยที่ใส่ก็ใส่อยู่นะ

เขาบอกเขาตกงานไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน
เหลือแค่โทรศัพท์กับสายชาร์จพอจะขายเป็นเงินได้ไหม
ก่อนที่ชายคนนี้จะเสนอขายนะฮะ สายชาร์จ แรกอะ อืม
สายชาร์จแรกข้าวมันไก่สักกล่องได้ไหม
สายชาร์จแลกกับข้าวมันไก่

พอหญิงสาวคนโพสต์ได้ยินแบบนั้นเธอเดินไปตักข้าวมันไก่เลยครับ
แล้วก็เอามาให้ชายคนนี้ไม่คิดเงินแล้วก็บอกว่า
หนูช่วยเท่าที่หนูช่วยได้นะ
ชายชายคนนั้นขอบอกขอบใจเป็นการใหญ่แล้วครับ
จากนั้นก็หิ้วข้าวมันไก่เดินจากไป
ชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมความมีน้ำใจของหญิงสาวผู้โพสต์รายนี้นะฮะ
และมีบางคนบอกว่าอ่านเรื่องราวนี้แล้วถึงกับน้ำตาคลอ
เพราะว่าเคยเหมือนกันเคยไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าวกินแบบนี้แหละ
คือตอนนี้ภูเก็ตนะครับหนักนะฮะ
เงียบมากเพิ่งไปมาพี่เบิร์ตเงียบจริงเลยภูเก็ตนะ
การท่องเที่ยวที่เคยคึกคักคึกคืนนะมันเงียบจริง
คุณว่าห้างสะดวกซื้อเนี่ย ที่มันจะปิดกิจการในจังหวัดแบบนี้ยากไหม

ที่นั่นเซเว่นปิดนะครับ เซเว่นต้องปิดเพราะขายไม่ได้ฮะ
ไม่มีคนเข้าครับ มันหนักขนาดนี้นะครับจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ขณะที่ก็มีพระรูปหนึ่งนะครับจากวัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองนะฮะ
จังหวัดนนทบุรีบอกว่าชาวเน็ตช่วยตามหาให้หน่อย ตามหาโยมคนนี้ให้หน่อย
ท่านจะเอามาทำงานที่วัดจะได้มีเงินเนี่ยประทังชีวิตไปก่อนนะฮะ
เป็นยังไงครับเรื่องราวใครที่บอกว่าตัวเองแย่แย่แย่อยู่ตอนนี้เนี่ยท้อเสียเหลือเกินเนี่ย ค่ะ
ผมให้กำลังใจทุกคนทุกชีวิตนะครับ

คือภูเก็ตเอาอย่างนี้คุยตรงนี้หน่อย
คนจะไปเที่ยวเนี่ยต้องไปหลายวัน

ไปแล้วไม่มีรถต้องเช่ารถ

ฉะนั้นตอนนี้ต่อให้มันเริ่มมีการท่องเที่ยวขยับแล้วนะ

บางแสน พัทยาชะอำหัวหิน

ฉะนั้นที่อันดามันเนี่ย
กระบี่ภูเก็ตหรือจังหวัดต่างตรงนั้นเนี่ยยังหนักอยู่นะครับ

ยังไงต้องหามาตรการแล้วช่วยกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกัน

อย่าให้กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งนะคะ